รีรำคุณผู้ชมครับผู้ชายสามคนขับรถมาแล้วเอาน้ำกรด
น้ำกรดสาดใส่ผู้หญิงอายุสิบแปดปีจนได้รับบาดเจ็บสาหัส
ไปโดนนะฮะลูกหลงด้วยใครโดนบ้างอะ
มียายกับน้าโดนไปด้วยเขาคาดกันว่าน่าจะเป็นเรื่องชู้สาวครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ร้านอาหารตามสั่งแห่งหนึ่งนะครับ
ในเขตเทศบาลเมืองนางรองอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรำ
คนร้ายสามคนขับรถมาแล้วครับสาดน้ำกรดใส่หน้าเลยนะ
นางสาวนัตติการไขรำหรือว่าอ้ำอายุสิบแปดปี
ได้รับบาดเจ็บอาการสาหัสครับแล้วก็มีคนถูกลุกหลงด้วย
บาดเจ็บอีกสองคนเหตุเกิดบ่ายสองเมื่อวานนี้
ล่าสุดตำรวจสพนางรองนะครับตรวจสอบกล้องวงจรปิดตามเส้นทางที่คนร้ายหลบหนีนะครับ
ติดตามตัวคนร้ายเบื้องต้นจากการสอบปากคำพยานแวดล้อมและบุคคลที่เกี่ยวข้องสันนิษฐานว่า
น่าจะหึงหวงคือแยกผู้ต้องสงสัยออกเป็นสามกลุ่มแบบนี้
คือหนึ่ง แฟนเก่าที่เลิกรากันไปนานกระทั่งสองปีก่อนนะครับครอบครัวของน้องอ้ำ
เคยแจ้งความดำเนินคดีนะครับถึงขั้นขึ้นโรงขึ้นศาลกับแฟนเก่า
แล้วก็ผู้หญิงคนใหม่ของแฟนเก่ากรณีพรากผู้เยาว์และทำลายทรัพย์สิน
ทำงานอยู่ต่างจังหวัด สามแฟนคนปัจจุบันนะครับซึ่งปกติตำรวจนะครับ
จะตรวจสอบก่อนก็เลยยังไม่ตัดประเด็นใดทิ้งนะครับต้องรอการสอบปากคำ
ผู้ได้รับบาดเจ็บอีกครั้งขณะนี้อาการยังสาหัสให้ปากคำไม่ได้ฮะ
นางสาวจิราพรแม่ของน้องอ้ำนะครับ

แม่มาเฝ้าลูกที่โรงพยาบาลบุรีรำ

โดนสาดน้ำกดใส่นะครับตั้งแต่หน้า

หนักที่สุดที่น่านแหละที่แม่กังวล
นะครับเพราะตาของลูกอะนะครับ
ดวงตาจะได้รับผลกระทบหรือเปล่า

สิ่งที่คุณแม่กังวลตอนนี้คืออะไรคะ

ขอให้น้องได้ดวงตาแบบไม่เป็นอะไรขอให้เป็นอะไรอย่างนี้ค่ะ
ผู้สื่อข่าวไปพบกับผู้หญิงอายุสี่สิบบ้างคนนี้เป็นใคร
แม่ของไนท์ฮะอายุสิบแปดปีแล้วไนท์คือใครอะ
ไนท์นี่คือแฟนคนที่สองของผู้ได้รับบาดเจ็บนะครับ
เล่าบอกว่าลูกชายนะครับคบหากับน้องอ้ำมาหลายปี
แล้วก็เลิกกันเมื่อสองเดือนก่อนนะเพราะว่าฝ่ายหญิงไปมีคนใหม่
รับว่าที่ผ่านมาลูกชายกับฝ่ายหญิงทะเลาะกันนะครับ
สิบแปด สิงหาคมที่ผ่านมาเนี่ยฝ่ายหญิงแชทข้อความมาบอกว่า
ลูกชายของเขาไปคูแต่เธอก็ไม่ได้ติดใจอะไร

ไปทำงานอยู่ชนบุรีโน่นกระทั่งมันรู้ข่าวนี่แหละสาดน้ำกรดนี่แหละนะครับ
ก็ต้องการให้ตำรวจนะฮะออกหมายเรียก
ซึ่งลูกชายเนี่ยก็เข้ามาพบตำรวจเพื่อให้ปากคำวันนี้แหละ
ยืนยันว่าลูกชายไม่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ